พร้อมนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณผัดไทยในการอ่านข่าววันนี้ด้วยค่ะ
ก่อนอัดก่อนก่อนอ่านข่าวร้องเพลงสักนิดค่ะ
ร้องอีกแล้วเหรอ

ให้ห้าคนนะทักเข้าไปในไอจีพี่ผัด

เอาข่าวเดี๋ยวมันไม่ เราจะไม่ขัดเชิญค่ะ เดี๋ยวให้ห้าอันนะ ทักเข้าไปในไอจีนะคะ
โอเคค่ะเขาบอกว่าชาวบ้านเมืองช้างก็จังหวัดสุรินทร์เนาะเปิดเพลงสนั่นลั่นทุ่ง
เพื่อล่อล่อแมงกระชอนขึ้นมาแมงกระชอนไม่ได้ยินเสียงดังนั้นก็มาให้จับถึงที่เลย
อ๋อเหรอ ใช่ค่ะ ง่ายๆนะคะดูนะคะ
เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาคืนที่ผ่านมานะคะ
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากชาวบ้านหนองยางหมู่หกตำบล
ตรำดมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ว่า
มีชาวบ้านในพื้นที่นะคะเขาก็คิดค้นวิธีจับแมงกระชอน
โดยใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะ เปิดเพลงต่อเข้ากับเครื่องขยายเสียงนะคะ ก็คือ ลำโพง ให้มันดังไงคุณ ไม่โง่ไม่โง่ ลูกไม่โง่นะเอาเป็นเพลงอื่นไม่ ทำไมล่ะคะ เขาต่อเขา ทำไมคะ อ๋อให้ ไม่โง่
มางั้นเป็นเปิดเพลงอื่นที่สนุกสนุก ให้เต้น กันให้เต้นกัน ลมพัดตึงตึงตึงตึงตึงไม่มา ไม่มา ไม่มา ไม่มาผู้สื่อข่าวเอ๊ะทำอย่างนี้ไม่มาเปิดเพลงอื่นก็แล้วไม่มา เ พลง จังหวะสนุกสนุกก็ไม่มา ย้อนกลับไปเปิดเสียงแมงกะชอนที่เขาทำมา ปอย่างเช่น เอาให้เต้นกัน มาเลย ไม่มา ต้องเพลงไหน เพ ลงอะไร คะ อืม เออ อืมอืม รากฏ ว่าพอเปิดปุ๊บนางมาเลยค่ะไม่ถึงนาที กองทัพแมงกะชเออ

ทำงานนะฮะมันไม่สมควรและไม่สุภาพนะฮะ นี่ไปปรับทัศนคตินะฮะงดเล่นมือถือในเวลาทำงานด้วยนะครับ พี่ขอบคุณน้องมากนะฮะที่เป็นคุณผู้ชมและติ เตียน คุณมด ดำมาแบบนี้ ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ยตาค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว มดดำสั่งให้พี่ผัดถือพี่ผัดจะโดนไหมเนี่ยวะไหมเนี่ยวะไหมเนี่ยวะตายแล้ว อีบ้า อีบ้า ไม่ได้นะมดดำมันสั่งนะ
ไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ค่ะกัญชัยผู้ไม่ถือมือถือ

แล้วก็พิธีกรคนไหนหยิบมือถือก่อนห้าร้อยบาทต่อวันจบไหม อันบิลลี่